เอาล่ะช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวที่จะต้องอกสั่นขวัญภาวะกันต่อ

เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันทำเอาคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย

พอแล้ว พอแล้วไม่อ่านแล้ว

มันน่าจะบรรยายได้ชัดเจนว่าทำไมทำไมถึงต้อง
คนแขนสแตนอัพ
ครับ
คุณผู้ชมภาพมันสามารถเล่าเรื่องได้ทุกอย่าง
บอกแค่นี้เห็นเมื่อสักครู่นี้รู้สึกยังไงบ้าง

ไม่ใช่แค่ชาวบ้านแถวนั้นนะที่เป็นแบบนี้
คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ตกอกตกใจอะ
เขาต้องมาพบกับสุสานหุ่นนับร้อยตัวนะคะ
นั่งโพสต์ท่าเลยหัวก็ไม่มี
ไขว่ห้างบ้างล่ะยกมือยกไม้บ้างล่ะ
มันหล่อนนะคุณเห็นแบบนี้ดึกดื่นอะ
มาเป็นชิ้นส่วนบ้างแหละดูนะ
หัวไม่มีบ้างอ้าวแขนหักบ้างขาหักบ้าง
บางตัวมีแต่หัวบ้าง

ขนลุกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ทำไมมันมารวมตัวกันตรงนี้เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ล่าสุดนี่คุณเขาบอกว่าหล่อนมากเลย
เขาหล่อนกันไปถึงในโลกโซเชียลกันหมดแล้ว
คนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปลง
แต่คุณเห็นไหมว่าป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไร

คุณผู้ชมคะหุ่นเหล่านี้มีเจ้าของนะคะ
เจ้าของก็คือลุงชาญรอดประเสริฐ

ลุงชาญเนี่ยเขามีอาชีพรับเหมาซื้อของเก่า

เขาไปรับเหมาซื้อหุ่นมาจากห้างสรรพสินค้า
รับเหมาซื้อมาประมาณสามร้อยกว่าตัวเลย
เขาเอาหุ่นเหล่านี้มาตั้งขายริมทาง
คือ พอเห็นสภาพหุ่นแล้วเนี่ยนะ

แต่จริงแล้วเนี่ยเขาขายนะคะคุณค่ะ
พอคนผ่านไปผ่านมามันไม่เห็นป้ายขาย
บางทีมันตกใจทำไมหุ่นมันอยู่แบบนี้ได้นะคะ
คือกลางคืนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้
ถ้าเป็นตอนกลางวันก็ว่ากันไป
แต่ตอนกลางคืนนั้นไซส์ใครจะอยู่ก็อยู่

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจจะซื้อ

หุ่นเป็นหุ่นเก่าที่ลุงเขารับซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าเฉย

ใครอยากซื้อก็ติดต่อลุงไปได้นะจ๊ะเรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แต่จริงแล้วหุ่นทั้งหมดนี้มีเจ้าของ
แต่มันผิดตรงที่ว่ามันตั้งผิดที่ผิดทางไปหน่อย
และบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับศาลเจ้าแม่พิกุณฑอง

ติดต่อไปเลยจ้าเบอร์นี้ใครอยากจะซื้อ

คุณลุงชาญแกจะย้ายหุ่นไปไว้ที่อื่นหรือเปล่า
แล้วลุงชาญเล่นไม่ใส่เสื้อเดินอย่างนี้ ใครลุงชาญใครหุ่น นี่ลุงชา
ชาญเข้ามาขยับขยับปรับ แล้วแล้วบางทีเห็นเห็นเอ้าเฮ้ย ลุงชาญไม่ใส่
ขยับได้เหรอ ไม่ใช่อันนั้นลุงชาญแกเดินไปตั้งหุ่นเรียงหุ่นใหม่

ลุงชาญใส่เสื้อนะจะไปจับหุ่นตอนค่ำเมื่อคืนนะ
อย่าไปแบบว่าเสื้อผ้าไม่ใส่อย่างนี้ไม่เอา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องลงมาดูกันเลย
ปเต็กตึงเจ้าหน้าที่ต่างลงมาดูว่า
เอ๊ะมันมีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นศพหรือมันเป็นอะไรที่แท้
มันเป็นหุ่นหุ่นใส่เสื้อผ้า
แล้วก็ไม่ได้เอามาทิ้งเขาตั้งขาย
อ้าวยกมือหน่อยอ้าวหลุดแขนหัก อุ้ย
มันจะเป็นอะไรที่หล่อนจิตหล่อนใจมาก

คุณจะนึกรู้สึกในใจว่า
เอ๊ะทำไมมันวันหนึ่งมันโบกมือด้านขวา
สักพักอีกวันหนึ่งมันโบกมือด้านซ้าย
สักวันหนึ่งแขนหายไปแล้ว

หลายคนก็หายใจหายไปหมดแล้วค่ะ
ไม่อยู่เหมือนกันไม่รู้นะคุณผู้ชมนะว่าหลังจากนี้
ให้แบบตั้งใส่เสื้อผ้าให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จะซื้อมาเยอะไงสามร้อยกว่าตัว

บอกว่าขายประมาณตัวละห้าร้อยพันหนึ่ง

จะซื้อไปทำไมสามร้อยตัว

คุมผ้าไว้หน่อยไหม คุมร้านไว้นิดนึงแต่ก็อะยังไงตั้งสติ
เราก็จะรู้เองว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคือสิ่งที่มองเห็นจับต้องได้

สมมุติว่าคุณเห็นแว๊บแบบตาฝาดหรือเปล่า